เสาห้าบางคนเขาก็มีการไปเส้นไหว้กระไหว้อะไรกัน

สารเพียงตาที่โค้งร้อยศพหน้าสารอาญารัชดาค่ะ
ไฟไหม้ไหม้วอดเลยด้วยนะคะเขาบอกว่าน่าจะมาจากของเส้นไหว้นี่แหละ
คือมาวางไว้กันเยอะแล้วมันก็ลุกพลึบปิดไปหมดแต่อีกฝั่งนึงเขาบอกว่า
เดี๋ยวก่อนมันอาจเป็นพลังงานบางอย่างที่เราไม่รู้ก็ได้

ไหม้แบบนี้เลยเขาบอกว่าอยู่ไฟมันก็ลุกขึ้นมาเอง
แล้วก็ลามเป็นวงกว้างนะคะตรงนี้คือสารเพียงตาที่ตั้งอยู่ตรงเกาะกลางถนนช่วงโค้ง
ร้อยศพหน้าสารอาญารัชดาที่กรุงเทพเนี่ยค่ะเขาบอกทั้งศาลชุดไทย
ตุ๊กตาม้าลายเครื่องเส้นไหว้ที่วางอยู่รอบต้นโพขนาดสามคนโอบเนี่ย
เสียหายทั้งหมดเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
ตำรวจสนพหนโยธินเขาได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้ก็เลยประสานรถดับเพลิงเข้าไปดับ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสิบห้านาทีก็ดับไฟได้หมดนะคะ
ตรงที่เกิดเหตุเขาบอกว่านอกจากสารเพียงตาและเครื่องเส้นไหว้เสียหายแล้วเนี่ย
ตรงนั้นมันมีลูกกลิ้งยางป้องกันภัยที่กรุงเทพมหานครเขาเอามาตั้งเอาไว้
รองรับการกระแทกอุบัติเหตุทางการจราจรตรงนี้ค่ะ เสียหายไปสิบกว่าลูกอะค่ะ
โดนความร้อนเผาละลายไปหมดเลยนะคะเขาบอกว่าช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาอย่างที่บอก
เมื่อวานนี้เสาร์ที่ห้าพฤศจิกายนแล้วก็เป็นเสาร์ห้าคือเป็นเดือนที่มีวันเสาร์ห้าเสาร์พอดีเลย
ชาวบ้านเอ่ยเซียนตัวเลขเอ่ยเขาก็เลยมีการเอาเครื่องเส้นไหว้มาถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาลตามความเชื่อ
จุดทูบจุดเทียนกันค่อนข้างเยอะอะค่ะระหว่างนั้นคิดว่าอาจจะเป็นไฟจากทูบจากเทียนนี่แหละ
ที่มันคงแบบพัดไปติดอะไรตรงไหนสักอย่างเข้าแล้วก็เลยไหม้ลามมาเสียหายแบบนี้นะคะ
เมื่อเช้าค่ะเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตจตุจักรก็เข้ามาตรวจสถานที่เบื้องต้น
มีการขนย้ายซากสารพระภูมิม้าลายแล้วก็ชุดไทยออกจากที่เกิดเหตุหมดแล้วนะคะ
เราไปคุยกับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างหน้าปากซอยเสือใหญ่อุทิศตรงข้ามจุดเกิดเหตุ

คือเขาบอกว่าปกติแล้วตรงโต๊ะนี้ค่ะ
มันจะไม่มีขวดน้ำแดงตั้งอยู่เลย
เพราะเขาเก็บกวาดกันอยู่ทุกวัน

คือพี่วินบอกว่าปกติแล้วคนที่มากราบไหว้
จะจ้างพี่วินให้ข้ามเอาไปวางให้ตรงเกาะกลางไง

แต่ตรงนี้มันมาวางอยู่ตรงโต๊ะเขาได้ยังไงก็ไม่รู้
เขาบอกว่าเอาจริงผมก็ตอบไม่ได้หรอกว่า
ความเชื่อวางเพลิงอุบัติเหตุหรือยังไง
แต่เอาเป็นว่าโชคดีที่ต้นโพไม่เป็นอะไรค่ะ
ช่วงนี้มีใครข้ามไปข้ามมาบ้างหรือเปล่า อุ้ยนานแล้วนะจะเป็นเดือนแล้วที่ยังไม่

ค่ะสายความเชื่อเขาก็บอกว่าก็คนที่ประสบอุบัติเหตุตายตรงเนี้ยเขาอยากได้ตัวตายตัวแทน